ยังคงมีความคืบหน้าให้ติดตามกันต่อนะคะ
สำหรับกรณีการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
คือทางตำรวจพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้อง
ได้เชิญหัวหน้าและรองหัวหน้า

ประเด็นก็คือเรื่องของการถ่ายภาพค่ะ
คือทั้งสองคนนี้ถ่ายภาพนายธวัชชัยในขณะที่เกิดเหตุ

แต่ว่าไม่ยอมบอกกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ก็เลยมีการสอบถามเรื่องนี้เป็นครั้งที่๒

พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจโทไพโรธเล้ารัตนานุรักษ์

ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้องเป็นครั้งที่สองค่ะ

เกี่ยวกับการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล
อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
หลังพนักงานสอบสวนพบว่ามีคำให้การบางส่วน

ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องเปิดเผยว่า
พนักงานสอบสวนได้ถามเกี่ยวกับประเด็นที่ทั้งสองคน
ได้ถ่ายภาพการเข้าช่วยเหลือนายธวัชชัย

แต่ทำไมไม่มีการแจ้งกับตำรวจในครั้งแรกที่สอบปากคำ
รวมถึงสอบถามในประเด็นเกี่ยวกับเวลาที่บันทึกภาพถ่าย
ในลักษณะนาทีต่อนาทีค่ะ
ตำรวจแยกห้องสอบเป็นสองห้อง
เพื่อให้การสอบปากคำเป็นไปตามความเป็นจริงชัดเจนและถูกต้อง

นายชะยะพลอยู่ภายในห้องทำงาน
ส่วนพันธุ์ตำรวจโทไพโรธพักอยู่ภายในห้องควบคุมเลขที่ หกสิบ
ขณะที่นายธวัชชัยเสียชีวิตที่ห้องหก
ซึ่งกองพิสูจน์หลักฐานได้ตรวจสอบระยะห้อง
ความสูงของเพดานและระยะการได้ยินเสียงจากห้องเกิดเหตุอย่างละเอียดแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลการรายงาน
ซึ่งในวันจันนี้ค่ะตำรวจอาจเชิญพยานที่เกี่ยวข้องเข้าให้ปากคำเพิ่มเติม
และในวันพุธก็จะมีการสอบปากคำพลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัยสุธีรคุณ
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
พร้อมสอบถามความคืบหน้าจากการตรวจค้นฉบับภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่ามีการตัดต่อเปลี่ยนแปลงหรือไม่จากกองพิสูจน์หลักฐานค่ะ